พาไปที่จังหวัดกำแพงเพชรหน่อยนะคะไปดูเหตุไฟไหม้ค่ะคุณผู้ชม
ไฟไหม้ร้านตัดผมนะคะงานนี้เสียชีวิตหนึ่ง
ส่วนหมาเนี่ยรอดตายหวุดหวิดสี่ตัวเสียชีวิตไม่ใช่คนนะคะกระรอกค่ะ
นี่ค่ะตรงนี้นะคะคุณผู้ชมดูนะคะแล้วสักประมาณช่วงสองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ตรงนี้เป็นร้านตัดผมอยู่ในตัวเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะนี่เห็นไหมคะ
หลากหลายหน่วยงานต้องช่วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นตำรวจกู้ภัยนักดับเพลิงนะคะ
คุณผู้ชมต้องใช้ทั้งรถกระเช้าแล้วก็รถดับเพลิงเห็นไหมคะ
ต้นเพลิงเนี่ยน่าจะอยู่ด้านบนสูงสูงอะค่ะรถดับเพลิงไม่น่าจะเอาอยู่นะคะ
ต้องใช้รถกระเช้าค่ะคุณผู้ชมช่วยกันระดมฉีดน้ำเพื่อสกัดเพลิงนะคะ

เจ้าของร้านตรงนี้ชื่อว่าคุณชวลิตนิรคมนะคะ
ก็ตอนนั้นเนี่ยเคราะห์ดีมากเลยนะคะไม่ได้อยู่ที่ร้าน
ออกไปทานข้าวข้างนอกกับภรรยาหลังจากที่ปิดร้านแล้วนะคะ
ตอนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมีคนโทรไปแจ้งก็คือเพื่อนบ้านนั่นแหละ
บอกว่าร้านของคุณเนี่ยโดนไฟไหม้นะคะโอ้โหตาลีตาเหลือกรีบกลับมาเลยค่ะ
พอมาถึงรู้ไหมคะว่าเขาทำยังไง

ห่วงหมามากหมาชีวาว่าสี่ตัว รอดทั้งสี่นะคะ

ส่วนกระรอกอืมนี่นี่หมา

ส่วนกระรอกถูกรมควันตายคากรงเลยค่ะ

นี่ค่ะเจ้าของร้านตัดผมตรงนี้นะคะสงสารมากค่ะ
อย่างที่คุณชาวลิตบอกไปค่ะคุณผู้ชมออกไปกินข้าวไง

ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุเพลิงไหม้แบบนี้แต่ว่าเอาละอย่างน้อยเคราะห์ดีว่า
เจ้าตัวก็คือคุณชวลิตกับภรรยานี่คือรอดตายนะคะ